โดยเมื่อวานนี้นะคะมีการฝึกซ้อมริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
พยุหายาตราทางสะทนละมากบนพื้นที่จริงเป็นครั้งแรก
ซึ่งก็เป็นไปด้วยความสง่างามและสมพระเกียรติ
มีประชาชนมารอเข้าชมความสง่างามของริ้วขบวนอยู่ตลอด

โดยตลอดเส้นทางที่ริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
พยุหายาตราทางสถลมากจะเคลื่อนผ่าน
เช่นบริเวณถนนราชดำเนินใน
ถนนราชดำเนินกลางและถนนหน้าพระลาน
มีประชาชนมาจับจองพื้นที่
เพื่อรอเฝ้าชมการซักซ้อมริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
บนพื้นที่จริงเป็นครั้งแรกช่วงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะ
อย่างประชาชนกลุ่มนี้เนี่ยนะคะเขามาจากจังหวัดสมุทรสาครเลยนะคะ
มาจับจองพื้นที่บริเวณด้านหน้าประตูวิเศษชัยศรี
ตั้งแต่เที่ยงตรงตั้งใจจะมารอชมริ้วขบวน
ตามโบราณราชประเพณีในพระราชพิธีสำคัญของคนไทยทุกคนค่ะ
โดยการซักซ้อมได้เริ่มขึ้นในเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
ตามลำดับขั้นตอนในพระราชพิธีจริงในวันที่ ห้า พฤษภาคมที่จะถึงนี้
โดยจำลองเหตุการณ์ตั้งแต่พระราชยานพุทธตานทององค์จำลอง
เทียบเกยพระที่นั่งอาพรพิโมกปราศาสตร์
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนิน
ประทับพระราชยานพุทธตานทอง
เลขาธิการพระราชวังกราบบังคมทูลขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต
ยาตราริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ พยุหยาตราทางสถลมาก
สำหรับริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศพยุหายาตราทางสถลมาก
แบ่งออกเป็นสามส่วนได้แก่ หนึ่ง.
ขบวนหน้าเป็นขบวนนำประกอบไปด้วยตำรวจม้านำ
วงดุริยางค์วงนำกองบังคับการกองผสมและกองพันทหารเกียรติยศ นำเสด็จพระราชดำเนิน ส่วนที่
ขบวนกลางคือขบวนเสด็จพระราชดำเนินประกอบไปด้วย
ตอนนำริ้วขบวน ตอนนำริ้วตอนเครื่องประโคม ตอนอำนวยการริ้วขบวน ส่วนพระราชยาน
แก่ตอนเครื่องสูงหน้าตอนพระราชยานแถวแซงเสด็จตอนเครื่องสูงหลัง
และส่วนที่สามขบวนหลังประกอบไปด้วยวงดุริยางวงตามและกองพันทหารเกียรติยศ

ลักษณะการเดินในริ้วขบวนเป็นแบบกึ่งสวนสนามตามจังหวะของเพลงพระราชนิพนธ์หกเพลง
ยามเย็นใกล้รุ่งสันเสริญเสือป่าสันเสริญพระนารายและมาสธงชัยเฉลิมพล
ที่บันเลงโดยวงดุรยางนำและวงตา
เมื่อขบวนยาตราออกจากพระบรมมหาราชวังทางประตูวิเศษชัยศรี
เลี้ยวขวาเข้าถนนหน้าพระรานและยาตราไปยังวัดบวรนิเวศวิหารเป็นจุดแรก
ระยะทางประมาณสองกิโลเมตรใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงสิบนาที
เส้นทางที่สองจากหน้าวัดบวรนิเวศวิหารไปยังวัดราชบพิษสถิตมหาศรีมาราม
ระยะทางประมาณสามกิโลเมตรใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาที
และเส้นทางที่สามจากวัดราชบพิษสถิตมหาศรีมามราม
ริ้วขบวนริ้วไปยังวัดพระเชตุพลวิมลมังคาราราม
ระยะทางประมาณหกร้อยห้าสิบเมตรใช้เวลาประมาณยี่สิบนาที
จากนั้นริ้วขบวนยาตราออกจากวัดพระเชตุพลวิบลมังคาราราม
ไปตามถนนท้ายวังถนนมหาราชเลี้ยวขวาเข้าถนนหน้าพระราน
กลับเข้าพระบรมมหาราชวังทางประตูวิเศษชัยศรี
แล้วเทียบพระราชยานพุทธตานทององค์จำลองที่เกยพระที่นั่งอาพรพิโมกปราศาสตร์
ในเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาตามที่คาดการณ์เอาไว้นะครับ
ตลอดเส้นทางก็มีเหล่าจิตอาสาและเจ้าหน้าที่
ที่คอยดูแลความเรียบร้อยและอำนวยความสะดวกให้แก่นักท่องเที่ยว
และประชาชนที่ไปร่วมชมความสง่างามของริ้วขบวน
โดยริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศพายุหายาตราทางสถลมาก
เสด็จพระราชดำเนินเรียบพระนครมีระยะทางรวมประมาณเจ็ดกิโลเมตร
ขณะที่ฝ่ายกองทัพเรือเองก็มีการซ้อมยิงสลุดหลวงพิเศษหนึ่งร้อยหนึ่งนัด
เพื่อเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่สิบและสลุดหลวง ยี่สิบเอ็ด นัด

ขนาด เจ็ดสิบหกทับสี่สิบ มิลลิเมตร

ซึ่งประจำการอยู่ที่ป้อมวิชัยประสิทธิ์
พระราชวังเดิมจำนวนสี่กระบอก
โดยใช้กระสุนไฟเมอร์ที่ไม่มีดินปืน
ก็จะทำให้เสียงเบาและไม่มีควันไฟค่ะ
สำหรับการยิงสลุดหลวงพิเศษหนึ่งร้อยหนึ่งนัด
ได้มีการยิงครั้งสุดท้ายไปตั้งแต่สมัยรัชกาลที่เจ็ด
และในครั้งนี้ถูกนำกลับมายิงอีกครั้ง
ในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษรัชกาลที่สิบ

ก็คือกองทัพบกและกองทัพอากาศ
โดยจะยิงสลุดหลวงในวันที่ สี่ถึงหก พฤษภาคม
เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติสูงสุดในพระราชพิธีสำคัญของชาติ
ส่วนที่อู่ทหารเรือธนบุรีเขตบางกอกน้อย

มอบหมายให้โรงเรียนสตรีวัดระคัง
เป็นผู้ดำเนินการจัดทำด้วยความประนีต
คล้องคอเรืออย่างสง่างามสมพระเกียรติ
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่สำนักช่างสิบหมู่กรมศิลปากร
ก็ได้นำบุษบกมาติดตั้งบนเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์ในอู่จอดที่หนึ่ง
นอกจากนี้ก็ได้นำพวงมาลัยที่กองทัพเรือ
อบหมายให้โรงเรียนสตรีวัดระคังเป็นผู้ดำเนินการจัดทำด้วยความประนีต
คล้องคลอเรืออย่างสง่างามสมพระเกียรติด้วยเช่นเดียวกัน
โดยในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
กองทัพเรือจะนำเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์
ไปเทียบท่าราชวรดิตในวันที่ สี่ถึงหก พฤษภาคม
เป็นหนึ่งในการถวายพระราชอิสริยยศ
เครื่องราชุปโภคตามโบราณราชประเพณี